มากันที่คู่นี้กันบ้างบอกเลยว่าเป็นคู่แซ่บแห่งปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รับปีเสือทองปีนี้บอกเลยว่าคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยขยันแซ่บ
ผิวเอยหน้าเอยหุ่นเอยดูเอาเองนะคะ
หลักฐานก็เห็นกันอยู่ชัดแบบนี้เลยค่ะ
คลิปครอบครัวของพี่ป๋อพี่เอ๋นะคะเขาพาลูกไปเที่ยวทะเลกัน
ได้ทีคุณแม่เอ๋เขาแหละก็เลยโชว์แซ่บโชว์เสียมาซะเลย
ใส่ชุดว่ายน้ำไปเลยสิจ๊ะเออเสียดายนะพี่เอ๋เขาอวดแค่ครึ่งบน
แต่ว่ามูธแอนโทนแต่ละภาพนี่คือสวยใสกระชากใจสุดไปเลยนะคะ
แต่เห็นพี่เอ๋เขาอวดความแซ่บแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยนะคะว่าใครเป็นช่างภาพ
หนีไม่พ้นนอกจากพ่อป๋อนัทธวุฒินี่แหละค่ะสามีสุดที่รักนี่แหละเป็นคนแชร์ภาพให้
โหใช้ภาพเก่งมากนะทั้งขาวทั้งใสนะ
ใช่ค่ะก็คอยตามดูแลจัดระเบียบเช็คความเรียบร้อยให้กับคุณพันรยา
ชนิดที่เรียกว่าทุกกระเบียดนิ้วเลยพี่แจ๊คเนี่ยทาครีมกันแดดเสิร์ฟน้ำมะนาวถือกระเป๋าให้
น้ำมะพร้าวก็มาเออ เออแล้วก็ยังดูแลเลี้ยงลูกให้อีกด้วยนะเหมือนเป็นทริปเอาใจพี่เอ๋โดยเฉพาะนะ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะพี่ป๋อบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ

ดูแลลูกใช่ไหมคุณดูจากภาพ ดูแล ดูแลลูก เออเนี่ยดูแลลูกนะคะคุณผู้ชม
เออเป็นคุณพ่อบ้านที่น่าเอาเยี่ยงอย่างจริงนะอยากให้มีพ่อป๋อสักสิบ ยี่สิบ สามสิบคนไปเลย
แต่จริงแกเต็มใจนะคุณผู้ชมวันนี้แกทำคอนเทนต์

แล้วช่วงหลังเขาลงรูปภรรยาบ่อยมากนะ

ช่วงนี้พี่เอ๋ผอมแล้วก็หุ่นดีมากเลย
สัมภาษณ์พี่ป๋อบอกว่าความภูมิใจของชีวิตเขาคืออะไรรู้ไหมคะ

การที่ภรรยาสวยขนาดนี้เขาภูมิใจ